เหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวของคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปี

พายุฝนถล่มที่นครราชสีมาเมื่อคืนนี้ครับก็หลายพื้นที่ก็ฝนตก
มาเลยนะฮะหลังจากที่คุณยายนะถูก
โทก ถูกบ้านเนี่ยเป็นผนังบ้านล้มทับจนเสียชีวิต
แล้วคุณยายอยู่กับลูกสาวอายุสี่สิบปีนะฮะ
คุณยายอายุ๗๘ปีลูกสาวอายุ๔๐
ลูกสาวพิการทางสมองนะฮะ
เป็นดาวนซินโรมเท่ากับว่า
ลูกต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็ลำพัง

ผนังพังลงมาแบบนี้เลยนะครับ
กำนันตำบลศรีละกอเล่าให้กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีฟังว่าแบบนี้ครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้มีพายุฝนตกหนักยาวนานกว่าสองชั่วโมง
ทำให้น้ำหลากมาจากที่สูงไหลลงที่ต่ำ
แล้วน้ำมันก็ค่อยไหลมาในพื้นที่บ้านของคุณยายด้วย
กัดซะผนังตัวบ้านทั้งสองด้านของคุณยาย
ก่อนที่ผนังจะพังคลืนลงมาแล้วก็ทับคุณยายเสียชีวิตนะครับ
ฝนมาตกตั้งแต่ตีห้านะ แกก็ตื่นประมาณเกือบหกโมงจะมาหุงข้าวแกก็จะเปิดประตูด้านเนี่ยบานเนี่ย แกก็พักประตูประตูมันชึงตึงแล้วนะ เลยบล็อกกลมใส่ไปด้านใน ตายคาที่เลยครับ ทับเลยครับ ทับส่วนหัวอย่างเดียว ครับ ครับ ทับเลยใช่ไหมฮะ คือ ทับทั้งตัวเลยนะ
ครับ คือเกิดเกิดจากบ้านมันทรุดเหรอ ครับครับพอฝนตกหนักแล้วดินข้างล่าง มันรวมตัวแล้วมันก็ทรุดลง

แต่ว่าคุณยายถูกบ้านพังแล้วก็ทับจนเสียชีวิตเนี่ย

เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพกราฟิกเราทำให้เห็นนะฮะ

หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนตลอดทั้งคืนนะครับ
ที่หนักเลยก็สองชั่วโมงได้นะครับ
ในพื้นที่ตะบนศรีละกอทำให้เกิดน้ำหลากผ่านมาทางบ้านของคุณยายนะด้วยนะฮะ
ซึ่งมีลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวแต่ว่าก็ซุดโทรมแล้วนะครับ
พอมวลน้ำเริ่มมากขึ้นน้ำก็ค่อยกัดซ่อชั้นดินแล้วก็ผนังบ้าน
ประกอบกับ ฐานบ้านรากฐานข้างล่างเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับ
ทำให้ตัวผนังบ้านคอนกรีตต้านไม่อยู่นะครับ
ประจวบเหมาะกับช่วงเช้ามืดคุณยายตื่นขึ้นมาเปิดประตูบ้านพอดีเลย
จังหวะนั้นเองผนังบ้านก็ล้มทับคุณยายเสียชีวิตคาที่เลย
ทำให้เกิดเรื่องเศร้าสลดเกิดขึ้นนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือหลังจากนี้ครับลูกสาวของคุณยายที่เป็นผู้พิการทางสมอง
เป็นดาวนซินโรมอายุสี่สิบปีเนี่ยจะอยู่ต่อไปอย่างไร
คุณยายอายุ๗๘คือคุณยายก็อยู่ดูแลลูกมาจนอายุ๗๘
แต่ตอนนี้คุณยายไม่อยู่แล้วเนี่ยฮะ คือก็มีน้ำใจของคนในหมู่บ้านที่ไม่ทอดทิ้งกันหลังจากทราบเรื่องนะครับ
บรรดาคนในหมู่บ้านคนที่ทราบข่าวก็รวมน้ำจิตน้ำใจมาช่วยกันจัดงานศพให้คุณยาย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทุกคนก็รู้ดีว่าแม่ลูกคู่นี้เขาก็มีกันแค่สองคน
คุณยายก็รักผูกพันลูกมากลูกพิการทางสมองก็ดูแลอยู่ตลอดแต่จากนี้ไปลูกจะทำยังไงนะครับ
นายวรวุฒินนพละนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีละกอ
บอกว่าตอนนี้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่กองช่าง
ทุบบ้านหลังเดิมทิ้งทั้งหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้สร้างบ้านหลังใหม่เพื่อให้ลูกสาวของคุณยายอยู่
ก็คงต้องให้ลูกสาวของคุณยายอยู่บ้านหลังนี้นี่แหละนะ
โครงสร้างก็เอาให้แข็งแรงเป็นบ้านขึ้นใหม่
แต่เรื่องการดูแลจะอยู่ยังไงแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวต้องแจ้งเรื่องทางท่านผู้ว่า
ให้ท่านผู้ว่าสั่งการช่วยเหลือมาอีกทีหนึ่ง